คุณชิสา ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัดสะบัด ข่าว เสาร์ อาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองมกราคม ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน อ้าวหรือก็ไปเที่ยวสิฮะ คู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อาทิตย์ วันอาทิตย์ก็วันอาทิตย์ วันนี้วันเที่ยว อ้วอยากเที่ยวมานานแล้ว
ใช่โอ้หลังว่าไม่ค่อยได้เที่ยว

เกรงใจค่ะว่าพูดหรือพูดให้ชัก

ที่เราจะต้องมาทำงานเช้าทุกวันอ้วกก็ไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหน

พอมาทำงานไทยรัฐอัวก็รู้สึกเหมือนมาเที่ยวแล้ว

เพราะวันปีใหม่จีนแบบนี้ต้องพูดแต่สิ่งที่ดี

แต่ขอให้มีความสุขให้มีแต่สิ่งสิริมงคลนะคะ

ส่วนใครนั่งดูอยู่กับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

คุณผู้ชมวางแผนไปเที่ยวไหนในวันเที่ยวแบบนี้

ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ

เรื่องนี้ว่ากันว่ามันร้อนแรงร้อนเป็นไฟร้อนอะไรจะขนาด

ก่อนเข้ารายการคุณไปซัดใบกระท่อมมาก่อนใช่ไหม
ยุคนี้วัยนี้ไม่ต้องแล้วคึกได้ด้วยตัวเอง
ที่บอกว่าคึกแบบนี้คึกเหมือนม้า

เขาว่ากันว่าทำแบบนี้เป็นการล้างบาปโอ้
จริงหรือเปล่าเกิดขึ้นที่ไหนไปดูกันค่ะ

เขาว่ากันว่านะจริงแล้วเนี่ยต้นกำเนิดที่แท้จริงอาจจะยังไม่แน่ชัด
แต่เขาสามารถสืบย้อนกันไปได้ย้อนไปถึงศตวรรษที่สิบแปด

แล้วหลายคนเขาแบบอุ๊ยแล้วม้าเคยมีบาดเจ็บบ้างไหม
เคยมีไฟลามขนบ้างไหม ไม่มีไม่มีอันตราย มีไหม
ความเชื่อของทางฝรั่งเขาพวกยุโรป

ไม่ได้มันต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วย
ตกลงว่าคุณตกน้ำไหลตกไฟไหม้ ไหม ตกแล้วจม แล้วสักพักลอย
อืดเลยโอเคเดี๋ยวเข้าใจแล้ว
เอาไปงานแต่งของบ่าวสาวคู่นี้เขาบอกว่า แม่นะแม่เจ้าสาวพูดไม่ค่อยเก่ง
แต่พอพูดออกมาทีนึงอะโอ้โหเจ้าบ่าวสะดุ้งเลยครับ

ประภัยด้วยนะคะเพิ่งมีลูกเขยคนแรกค่ะ
เดี๋ยวถ้าคนนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกเขยใหม่ค่ะ
แม่ แม่ แม่พูดว่าอะไรนะ
แม่บอกว่าแม่ตื่นเต้นนิดนึงนี่เป็นลูกเขยคนแรก
พูดไม่ค่อยเก่ง แล้วถ้าคนนี้มันไม่ใช่คุณแม่ก็คงหาคนใหม่ก็แล้วกันค่ะ
คุณแม่เหมือนกับฝากข้อความบางอย่าง
ที่หลายคนเขาชอบพูดเป็นมุกอะนะเป็นมุกขำนะ
บอกเวลางานแต่งบอกอันนี้ก็งานแต่งครั้งแรกของผม
ไม่เป็นไรถ้าครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด
เดี๋ยวงานหน้าผมจะมาปรับปรุงใหม่ มาแต่งครั้งเดียวอยู่แล้วไง
จะไปแต่งใหม่แต่งที่ไหนกับใคร
พูดขำอย่าไปดราม่านะ
และเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการสารสัมพันธ์ในครอบครัว
เอาจริงบางเรื่องบางราวไม่จำเป็นต้องพูดให้เป็นพิธีการหรอกครับ
พูดให้มันสนุกพูดให้มันขำเนี่ยนะ
เอาจริงมันยิ่งสร้างความรู้สึกแบบประทับใจซึ่งกันและกันมากกว่า

เออหยอกเยาว์กระเซาเยาว์แห่
แล้วผมได้ยินมาว่าเอาจริง
ตัวคุณแม่เนี่ยนะเขาก็สนิทกัน

ใช่ไหมเขาก็ชอบแล้วยินดีมากที่ได้ลูกเขยคนนี้

เขาก็เลยพูดแซวแบบนี้ไปไงครับ
นานกันไปเรียกว่าครอบครัวนี้มีแต่ความสุข

แต่ว่าชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันต่างนานา

นะคะแต่พูดถึงเรื่องของความเฮฮา
เรื่องของความสุดฤทธสุดเด็ดดิฉันบอกเลยว่า อืม

กับเจ้าแม่วงการบันเทิง

พี่แจ๊กกะรีนพานี่ค่ะคุณแพรรี่ไพวันไปเที่ยวบาร์โฮสครั้งแรก
คือคุณแพรรี่เนี่ยนะภัยวันเนี่ยไปครั้งแรกผมไม่ติดใจเลยหรอก
แต่คุณบอกว่าแจ๊กกะลีนไปแบบนี้ครั้งแรก
ก็พี่แจ๊คเขาบอกเองว่าเขาไปบาร์โฮสครั้งแรกเมื่อคืน

แล้วคุณนะโอ้โหเขาคุยกันแบบแซ่บมาก

มันแซ่บมากแซ่บถึงขั้นออกทีวีไม่ได้
งั้นไปติดตามนะผมย้ำตรงนี้อีกทีแล้วกัน
หรือคุณจะพิมพ์ชื่อรายการไปเลยว่าสุดฤทธิ์สุดเดช
ดิฉันก็พิมพ์แค่นี้แล้วเจอเลยค่ะ
เขายังมีอยู่ในนั้นคุณก็ไปกดดูกันได้ไปไล่เลื่อนดู
ก็ดูย้อนหลังกันได้เลยเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนอะใช่
สะดวกเมื่อไหร่ก็ย้อนมาดูได้นะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวความวุ่นวายของเพื่อนบ้านกันหน่อย

อย่างบ้านนี้ป้าข้างบ้านบอกโอ๊ยมันไม่ไหวแล้ว
ควันรถลอยมาเข้าบ้านแบบนี้จะทำยังไงคนอื่นเดือดร้อน
แล้วเจ้าของรถจะว่ายังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน

เดี๋ยวนี้นะชีวิตนี่มันติดมือถือจริงคุณชิสา

แล้วยิ่งดูรายการเราก็อยากให้ส่งข้อความมากับช่องทางไลน์
ถูกต้องหรือว่าจะแชทมาใน ติ๊กต๊อกไลฟ์ก็ได้เหมือนกัน
ถึงบอกไงชีวิตติดมือถือ ถูกต้องค่ะ
แต่เราผูกพันกับมันมากเกินไปหรือเปล่าเราต้องมาตั้งคำถามนะ
เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีข่าวที่ว่า
มือถือเนี่ยโดยเฉพาะระบบนั้นระบบนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันโดนดูดเงินจากในธนาคารได้ง่ายเหรอ
เพราะว่ามันเหมือนกับมีแอปปลอมมาแฝงอยู่ในเครื่องเรานี่ไง
เป็นข่าวเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้หน่อยว่ามันจริงเท็จยังไงนะครับ
คือนี่แหละครับคุณผู้ชมต้องไปเช็คกัน
เพราะว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดของดีเทลข่าวนะ

วิธีการจะดูว่าเอ๊ะตอนนี้แอปพลิเคชันในมือถือของเราเนี่ย
มันมีหรือเปล่าไอ้พวกเบาแวร์ไอ้พวกรีโมท
ดเงินที่ถูกติดตั้งมาพร้อมกับแอปพลิเคชันต่าง
วิธีการก็ลองทำตามนี้ดูหนึ่ง สอง สามนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเอ๊ะวิธีการดูเบื้องต้น
เอาแค่เบื้องต้นนะ ว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่ามือถือของเรา ค่ะ
มันมีการติดตั้งแอปที่ไม่ดีแอปที่ดูดเงินหรือเปล่า
เออวิธีการยังไงคุณชนะทำให้ดูได้เลย
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะตั้งมือถือให้เห็นนะ
ไปที่คำว่าตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้เห็นไหม
จิ้มปักเข้าไป เสร็จปั๊บทำยังไงต่อ อ่า
สไลด์ สไลด์ สไลด์
เจอยังเจอคำว่าแอปแอปนี่ก็คือแอปทักษะออน
ไม่ใช่ค่ะ ถูกค่ะ แอปพลิเคชัน ขอบคุณคุณชิสา
แอปพลิเคชันจิ้มเข้าไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชม
ไปที่มุมขวาบนสุดคุณจะเห็นไอ้จุดอันนี้ขออนุ

แล้วมันจะเจอคำว่าการเข้าถึงพิเศษที่อยู่ตรงกลาง

แต่ถ้าคุณจิ้มไอ้สามตัวนี้
แล้วเข้าถึงไอ้การเข้าถึงพิเศษตัวเนี้ย พิเศษ
แล้วมันกลับไปที่หน้าหลักอย่างนี้

ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่มือถือของคุณ

นี่ไงวิธีแก้ก็คือคุณรีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย
ใครใช้ไวไฟอยู่หรือว่าใช้ไปอินเทอร์เน็ตของเครื่องก็แล้วแต่

จากนั้นปิดเครื่องนะคะแล้วก็รีเซตใหม่
เซ็ตเครื่องเหมือนกับที่ได้มาใหม่ตั้งแต่ซื้อมาเลย
งั้นผมขออนุญาตสรุปข่าวนิดเดียวแล้วกัน
เพราะว่ามีผู้เสียหายที่บอกว่าเขาแค่ชาร์จมือถือเสียบเอาไว้แล้วอยู่เฉย
ไม่ได้ไปยุ่งกับแอปโดนดูดเงินออกไป

ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ว่าไปดาวน์โหลดแอปเถื่อน
คนที่เป็นมิจฉาชีพสามารถควบคุมมือถือของคุณได้
ในระยะไกลเขาเรียกว่าตัวรีโมท
ค่ะวิธีที่เขาไปโหลดมาแบบนั้นคือเหมือนกับสมมุติเราใช้งานแอปพลิเคชันใดอยู่
แล้วมันจะมีโฆษณามาเช่นล้างถังขยะหน่อยไหม

นี่ค่ะคือเห็นมันเป็นโฆษณามาบางทีเราก็นึกว่ามันเป็นแอปในเครื่อง
แล้วก็เผลอกดไงไอ้นั่นแหละอันตราย

เข้าใจเงินตรงนี้แล้วคุณจะปลอดภัยแน่นอนนะคะ
คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เป็นเรื่องที่เราต้องย้ำเตือนกันก็คือเรื่องข่าวปลอมนะ
มีข่าวออกมาบอกว่าทางบสยชวนให้กู้เงินได้
เรื่องนี้บอกเลยว่าไปจริงค่ะ

ข่าวปลอมอีกแล้วใครได้ข้อมูลแบบนี้ว่าสินเชื่อเพื่อนแท้
อ้างให้ลูกค้าชำระค่าธรรมเนียมโดยใช้แบบฟอร์ม

บสยคือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม

แล้วแอปปลอมหรือว่าเพจปลอมเนี่ยเขามีโลโก้นะ
เขาก๊อปปี้โลโก้มาเลย

พบว่านี่เป็นข้อมูลเท็จเป็นเรื่องราวของมิจฉาชีพที่แอบอ้าง
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อนะคะ
ส่วนใครที่ทำธุรกิจทำอุตสาหกรรมอยากขอสินเชื่อกับบสยจริง
แล้วก็ติดต่อที่หน่วยงานเขาเลยดีกว่า

เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ถูกต้องที่มันจะ
ก็มาฝากบอกกันแบบนี้จะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ

แต่คู่รักคู่นี้ต้องมาให้ดูกันเพราะเขาก็รักและห่วงใยกันจริง

แต่บางครั้งบางคาความรักของเมียก็มาในรูปแบบที่ว่า

ตอนขึ้นคล่อมมอไซค์ทั้งคู่ดูให้ดีนะ

ค่ะโอ้โหอ่านปากเลยเหรอ

แต่อารมณ์ว่าก็ยังพูดบ่นไม่หยุดเอ๊ะ

อย่าดื่มมาเยอะ

เห็นแล้วสงสารสามี
เออมันก็คิดได้สองแง่สองมุมไง
ผู้หญิงเขาก็ต้องมีเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นนะคุณชนะ
เรื่องของเรื่องคุณสามีผู้ชายเนี่ย

แล้วตอนนี้มาแวะที่ร้านขายของชำเพื่อ
ตอนซื้อบุหรี่เนี่ยขอเมียบอกเมียจ๋า
ขอซื้อเหล้าด้วยได้ไหมจะไปจวดต่อที่บ้าน

เมียบอกไม่ต้องเลยได้บุหรี่รีบขึ้นรถ
พอขึ้นรถสตาร์ทไม่ติด

ไปถามแม่ค้า แม่ค้าขายของชำตรงนั้นแหละฮะที่อยู่ใน ค่ะ
ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ตรงนี้ ร้านนี้เลยร้านชำร้านนี้เลย
ทีมงานพอแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
เห็นแล้วสงสาร เป็นความรุนแรงนะให้เด็กเห็นด้วยเนาะ
แต่ยังไงแม่ค้าว่าไงคะ แม่ค้าก็บอกว่าเห็นผัวเมียคู่นี้มาแล้ว
คงจะเหมือนมีปากมีเสียงกันมาก่อนเมียไม่พอใจที่ผัวไปเมามา
นั่นแหละแล้วอุตส่าห์จะมาแวะที่ร้านขายของชำของเธอ
เพื่อที่จะซื้อเครื่องดื่มมืนเมาอีก
ตัวเมียก็ไม่พอใจอยู่แล้วไง
กลายเป็นว่าพอจอสตาร์ทเครื่องล้มไปอย่างนั้น
เมียก็เลยโกรธโมโหเตะเขาให้แหละครับ

อยากรู้เหลือเกินว่าหลังจากเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว

นี่คือคุณอุเทนถ้วนถี่หรือตี
อายุสามสิบสามปีตีบอกทีวันนั้นเป็นยังไง
ตียืนยันกับเราบอกนักข่าวว่าตีดื่มมานิดเดียว

ผมดื่มมานิดเดียวแล้วผมแค่จะแวะ
แวะซื้อบุรี

มันอาจจะมีความเข้าใจผิดคาดเคลื่อนกันเล็กน้อย

ไม่โกรธไม่โกรธจริง

เมียบอกงี้ว่าอะนักข่าวมาเลยมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ก่อนจะเล่าอยากให้ดูบางจุดบางส่วนบางช่วงบางตอน

ดูที่ขาของหนู
อยากให้ดูที่ขาของหนูก่อน
คุณชนะถึงบอกไม่ไม่อยากให้เกิดความรุนแรง เพราะมันมีแต่เสียหายอะนะ ถูกต้องเธอบอกงี้ เล็บมันหลุดตอนเตะผัว

ว่าสรุปแล้วคืนดีกันหรือยังครับ
รถล้ม รถล้มเราก็แบบ

แล้วแบบเหมือนเราพูดแล้วไม่ฟังด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็เล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
อย่างนี้นะเกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็
จะทำอีกไหมจะกินอีกไหมเขาก็
ว่าเขาจะไม่กินจากที่ทำงานจะขอกลับมากินที่บ้าน
ได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะแต่จะกินน้อยลง
เราก็รับปากเขาว่าโอเคตกลงตามนั้น

ตอนนี้ก็ปกติค่ะคุยกันปกติ
เอ๊ะรักกันดีปกติแต่เมียก็ยื่นคำขาดให้ผัวได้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

ก็นี่ไงเขาก็ตกลงกันแล้วว่าถ้าจะดื่มก็ดื่ม
ก็ดีแล้วแต่อย่างนี้มีคำสอนเรียกสติ
จากผู้หลักผู้ใหญ่ รุ่นใหญ่ที่เข้าวงการพ่อบ้านใจกล้ามาก่อน
นี่ เอาฝาก บอกไอ้หนูเว้ย นี่ เรื่องแบบเนี้ยดีแล้วที่โดนเมียเตะ อ๋อคุณลุงคน นี้
ดีกว่าไปโดนคนอื่นเตะนะ ลุงแกบอกอย่างนี้เลยนะบอกว่าวันนั้นเห็น
แล้วก็บอกเลย ดีแล้วโดนเมียเตะถือเป็นบุญ ค่ะ

เอ้าถ้าเกิดไปโดนคนอื่นเตะสมมุติไปมีเรื่องกับคนอื่นตายนะ
มีแต่ตากับตาแต่กับเมียนี่อาจจะยังมีเมตตาบ้าง
แล้วยังดีอีกอย่างหนึ่งลองคิดอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชม
เขาล้มพับที่ตรงนี้ดีกว่าไปล้มที่อื่นที่เป็นถนนใหญ่
ไปโดนรถเบียดรถชน

จบลงตรงนี้ปั๊บบับบับตรงนี้แล้วจบ
จบเลยไม่ต้องไปเสี่ยงภัยไม่ต้องไปเสี่ยงล้มที่อื่น
แต่ดีที่สุดคือเมาไม่ขับครับ

ค่ะอันนี้ต้องท่องจำไว้เลย
คิดดูเตะจนเล็บหลุด
คือคนโมโหไงคุณชนะเมียก็แบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถูกไหม
บ้านไหนมีปัญหาแบบนี้ก็ค่อยเคลียร์ค่อยคุยกันแล้วกันเนาะ

เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องบ้านบ้านข้างกันแล้วมีปัญหาก่อน

วันนี้เป็นปัญหาเรื่องของควัน

แต่ควันรถมันไปพวยพุ่งเข้าบ้านป้าข้าง

งั้นไปดูหน่อยว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วป้าเนี่ยโวยวายแค่ไหนค่ะ
ครูสอนเหมือนกันค่ะ
สอนเหมือนกันค่ะถ่ายได้คนเดียวเหรอ

จอดรถอยู่ดีก็ออกมา

อื่นเขานี่นะคะทุกคน
ดูในไลฟ์เลยนะคะ ไม่ได้จอดหน้าบ้านเขาด้วยเนาะ

เราแค่กำลังจะออกจากบ้านเนาะไม่ได้จอดหน้าบ้านเขาด้วย

ควันเข้าไปในรถบ้านเขา

อยู่ในบ้านเนอะเนี่ย เขา ก็จอด อยู่เงี้ยแล้วรถเขาก็มี นะคะแล้วเขาก็ พ่น เหลือเก้า สิบ ห้าละจ้าเหลือเก้าสิบห้าละจ้า
ดูแล้วอย่าเพิ่งตัดสินนะว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง

เล่าไปพร้อมกัน มันเป็นปัญหาที่เรียกว่า

นำมาสะท้อนปัญหาสังคมแล้วกัน

บางทีอาจจะยังคุยกันไม่ลงที่ลงตัวเนี่ยนะคะ
คือบ้านหลังนึง
ก็เป็นเสียงของคุณผู้หญิงเนาะ
เขาบอกว่าเขากำลังจะถอยรถออกมา
ไม่ได้จอดเบียดหน้าบ้านป้าเลย

ควันรถที่ตัวเองสตาร์ทรถจะถอยออกมาแหละ

ก็ควันมันก็เข้าได้ทุกที่ไหมล่ะ

มีช่องเล็กช่องน้อยมันก็เข้าไปได้ก็ควันรถอะ

แล้วคุณสังเกตบางอย่างนะคุณชิสาคุณผู้ชมดูไปด้วยนะ

เหมือนกับว่ามีการต่อเติม

แต่ในเมื่อมีการก่อสร้างให้มันเหมือนเป็น

เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นรถก็เลยต้อง

และแทบทุก แทบทุกบ้าน ทุกบ้าน
ก็จอดหน้าบ้านเหมือนกัน เนี่ย เออ
ก็ไม่พูดถึงประเด็นนั้นแล้วกันเนอะ

คุณป้าเขาคงอึดอัดอะ
นึกออกไหมคือคนเหม็นควันอะก็เข้าใจป้า

มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ

เขาก็ต้องให้นิติที่เป็นคนกลางมาช่วยไกลเกลี่ย
แต่ถ้าดูสภาพหมู่บ้านแบบนี้ไม่รู้ว่ายังมีนิติดูแลหรือเปล่า

เพราะในเมื่อสองฝั่งสองบ้านเขามีปัญหากัน

ผมว่านะไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาคนเดียวแล้ว
เธอบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ของเธอไปดี
ดันไปเจอโรคจิตมาโชว์ของลับอะครับ
ตัวน้องผู้เสียหาย ให้ชื่อว่านางสาวเอนามสมมุติแล้วกันนะ
เธอบอกว่าเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาช่วงสักห้าโมงเย็น
ตอนนั้นรถเยอะแยะเลยแล้วเธอขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไปยังเส้นทางที่ผ่านจุด ผ่านจุดตัดทางข้ามรถไฟนี่
ตรงนี้กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ที่บริเวณหน้าวัดบ้านโป่ง
ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ถูกครับคุณชิสาผู้ก่อเหตุมาเจอกับผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้
ตรงทางตัดตรงนี้พอดี แล้วเขาทำไงอะ
เริ่มต้นตรงนี้เลยครับผู้ ก่อเหตุขับขี่ตามนางสาวเอนามสมมุติไป ค่ะ เออ
ไปจนถึงช่วงที่เป็นทางเปลี่ยวในกล้องวงจรปิดจะไม่เห็นแล้วนะ
ตอนเขาก่อเหตุเขาไปตรงทางเปลี่ยวตรงที่เป็นดงอ้อยตรงนั้น
แล้วปรากฏว่าตัวน้องอะผู้หญิงอะเขาก็คิดนะว่าทำไมผู้ชายคนนี้
ไม่ยอมเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ของเขาแซงเธอไปล่ะ
ก็เริ่ม ราวกับว่ามาขี่ประกบเอาไว้อย่างเดียว

ขี่ตีคู่กันไปเลยแล้วเท่านั้นไม่พอ
มือหนึ่งบิดแฮนด์มอเตอร์ไซค์อีกมือนั้นไซส์
บิดอะไรก็ไม่รู้ ที่มันอยู่ระหว่างขา
เธอเห็นแบบนั้นน่ะเธอตกใจมากนะ พูดพูดตรงๆก็คือเขาเขาช่วยตัวเองขณะที่ขับรถไปด้วยเนี่ย
โอ้โหแล้วพอเธอนะหันไปเห็นเข้าอะ
เห็นผู้หญิงเขาบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุยิ้มให้อีกต่างหาก

เอาหลังจากเกิดเหตุนะครับตัวของผู้หญิงผู้เสียหาย
เขาก็พยายามหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เพื่อเอาภาพพวกนี้แหละไปแจ้งความที่สภ.บ้านโป่ง
แล้วก็ยังไงรู้ไหม มันทำให้ได้ทราบเพิ่มเติมว่า ว่า
ช่วงวันสิ้นปีที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้ รูปร่างลักษณะแบบนี้ ค่ะ เออ
คาดว่าน่าจะไปก่อเหตุแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นมาอีกด้วย

แสดงว่าไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรก น่าจะทำมาก่อน โอ้
เป็นภัยสังคมแล้วล่ะฮะยังไงก็ต้องฝาก
ฝากไปยังคุณตำรวจให้ตามจับให้ได้โดยเร็วนะครับ
ส่วนใครนะเป็นผู้เสียหาย
อาจจะเคยถูกกระทำในลักษณะแบบนี้ก็ไปแจ้งคุณตำรวจหน่อย

ว่าเขาเคยไปก่อเหตุตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้

ก็จะพอทราบว่าคนร้ายหลบหนีไปอยู่ที่ไหน
มามอบตัวเลย ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นเอาไว้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคนเมา
เมาขับรถแล้วกลาง
โวยวายไปทั่วเลยนะคะแล้วไปถามชาวบ้านชาวช่องว่ารู้ไหมเนี่ย
ฉันเป็นใครเนี่ยตอบได้ไหมล่ะคุณผู้ชมไปดูค่ะ
จากไหมกูอะกูกูรู้หมดแหละมึงอย่ามาเก่ง ไม่ใช่แต่กูไม่ชอบ

กูรับผิดชอบ กูเป็นอะไรกูเป็นข้าราชการ มึงอย่าให้กู
โอ้นี่ไง
ฟังคลิปนี้แล้วก็ค่อยดูเหตุการณ์ไป
คือจริงแล้วมันมีอุบัติเหตุรถเก๋งเฉียวชนรถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วพี่กู้ภัยเนี่ยก็มาช่วยเหลือคนบาดเจ็บเนาะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ที่มาโวยวายบอกรู้จักไหมฉันเป็นใคร
อย่ามาเก่งนะฉันไม่ชอบต่างนานา
แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นข้าราชการนะพูดจาใหญ่โตโอ้อวดแบบนี้
เราก็รู้สึกว่าแม่ไม่แอบอ้างหรือเปล่า

งั้นจะบอกแบบนี้นะจะเป็นจริงหรือไม่จริง
ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้าราชการดีเขามีเยอะ

แต่บางผู้บางคนเนี่ยได้มาทำให้เสื่อมเสียเนี่ย
มันก็เป็นการกระทำส่วนบุคคลนะ
ที่มันอาจจะทำให้คนอื่นเขาก็เสียไปด้วย
ทีมข่าวเลยไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำนะคะ
ซึ่งกู้ภัยคนนี้เขาได้มาช่วยเหลือ

ทีนี้ดูเหมือนกับว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
รถเก่งที่ชนจะขับรถหลบหนีไปนะ
อาสากู้ภัยก็เลยไปช่วยกันกันเอาไว้ค่ะ ครับ
แล้วพอหลังเกิดเหตุค่ะคนขับรถเก่งเนี่ยก็ลงมาต่อว่า
คนเจ็บว่าแหมขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยังไงมาชนกันอะ
คนขับรถเก๋งมีอาการแบบมึนเมา
เหมือนเหมือนกินมาเหมือนดื่มมาน่ะ

ใช่นะส่วนคนเจ็บไปดูบ้างคนเจ็บสองรายเป็นใคร

คือนายพีรวัตรเหลืองอุดมชัยอายุยี่สิบห้าปี
และนางสาวอโนไทยแทร่ครูอายุยี่สิบเก้าปี

เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุช่วงค่ำ
แต่ว่าผ่านไปผ่านไปคืนนึง

เอาที่ว่าโวยวายโวยวายรู้ไหมว่าเป็นใครเป็นใครน่ะ
เออวันรุ่งขึ้นมาคุยเหมือนคนละคน

ยกมือขอโทษยกมือไหว้แล้วบอกจะรับผิดชอบทุกอย่าง

ส่วนคำถามที่อยากรู้กันตกลงว่าเป็นข้าราชการจริงไหม

คนขับรถเก่งคนนี้อายุห้าสิบสามปี
ทำงานเป็นข้าราชการในสังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์จริงๆนะคะ

แต่ก็มีดื่มเหล้าบ้างตามภาษาผู้ชายเนอะ
นิสัยส่วนตัวเวลาเมาแล้วโวยวายไง

ส่วนคุณพ่อเขาบอกเมื่อก่อนไม่เคยมีประวัติมีเรื่องกับใครนะ

ทางตำรวจสพเมืองบุรีรำก็
บอกว่าให้ทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยตกลงค่าเสียหายกันแล้วก็ไม่ติดใจเอาความ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันเกิดเหตุก็ตรวจแล้วมันไม่เกินมันไม่เกิน

นี่แหละก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเมาแล้วขับอีกเหมือนกันค่ะ
พักผ่อนดีกว่า ถูกต้องเลยค่ะ จะได้ไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะ ไม่ว่ามันจะเกิดจากเหตุอันใดก็ตามแต่
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยวงการไล่ผีต้องสะเทือนแล้ว
เพราะว่า เมื่อขุนกวีศรีสยามปล่อยคลิปตัวนี้ออกมา ไล่ผีด้วยเพลงแดนซ์ครับ ค่ะ
ด็กเลย มาอยู่กับกูไหมเดี๋ยวกูจะแม่งดูดดูดมาอยู่กูเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ย อ้าว ไปอยู่ไหมไปอยู่กับขุนกวีเขาไหมล่ะ ไปไหม
เนี่ยไล่ผีแบบเนี้ยเขาบอกว่าผีที่มาเข้าผู้หญิงคนนี้ น่า ค่ะ

เป็นผีเด็ก พวกกุมงกุมาร อยากร้องเพลง อยากเต้นก็เลยเปิดให้อ๋อเหรอคะ
เปิดเพลงแล้วก็เลยเนี่ยโยกไปเต้นไป
ไล่ผีด้วยกันเปิดเพลงแดน

ผมไม่แน่ใจออกไม่ออกแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลย
ได้ยินมาด้วยก็คือเมื่อย เวียนหัวด้วย เวียนหัว
หน้ามืดแล้วพอโยกเยอะเหลือเกิน เออเอาเอาเอาเอาเอา
คุณผู้ชมฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเข้าไปดู
เขาเป็นเจ้าสำนักวิมารอสูร
ส่งคลิปนี้ขึ้นเว็บไซต์เราก็ไปดูมา
แต่พูดถึงอาจารย์ขุนกวินทุกครั้งที่อัพคลิปขึ้นเนี่ยไวรัลทั้งหมดเลยนะ
บ่อยเลยนะ เราก็ได้เห็นมากมายแหละไม่ว่าจะเป็นอัตกรนะ
ค่ะ ไล่ผีออกจากพระ ไล่ผีออกจากชี มาคราวนี้ไล่ผีสายตื๊ด
ดูสิแปลกทั้งนั้น
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ดูแล้วยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ อืม ค่ะ
เราจะเปลี่ยนบรรยากาศพวกนี้มาหาอะไรกินบ้างดีกว่ามันก็เย็นแล้วเนี่ย
ครับนะไปหากินหมูกรอบค่ะคุณชนะ

หมูกรอบนะกินกับน้ำจิ้มอร่อยนะอู้เด็ดสุดร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

เอาดูเอาน่ากินสุดไปเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบหมูกรอบเนี่ยนะคะ

นอน ร้านนี้แม้จะเป็นร้านไม่ใหญ่นะตั้งอยู่ริมทางก็จริงแต่บอกเลยว่าคนซื้อเยอะมาก

ชื่อร้านหมูกรอบวงเวียนใหญ่ค่ะตั้งอยู่ที่อนุสวรีย์พระเจ้าตากศิลปริม
ถนนฝั่งเมอรี่คิงเก่ากรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
บอกเลยนะถ้าไปช้าหมดอดกินนะ
ค่ะแล้วเขาเตรียมไว้เยอะมากนะเนี่ยดูสิหมูกรอบหนังกรอบฟู
เวลาเสิร์ฟก็หันสับแบบนี้โอ้โห เด็ดจริง
จุดเด่นเขาคือความกรอบของหนังหมูกับโซโลแกนที่ว่ากรอบนุ่มละลายในปาก
สุดไปเลยแล้วตัวหมูกรอบมีให้เลือกสองแบบค่ะคุณชนะ
แบบมันมากกับแบบมันน้อยชอบแบบไหนก็เลือกสรรเอาได้เลยนะคะ
สำหรับร้านนี้เขามีเทคนิคการทอดไม่เหมือนใครคือจะทอด สามถึงสี่ ครั้ง
มีเทคนิคการทอดให้แต่ละครั้งมันมีความกรอบความไม่อมน้ำมัน
ผมจะบอกให้ไอ้หมูทอดส่วนใหญ่ผมเห็นนะอย่างเก่งก็สองครั้ง
อันนี้ สามถึงสี่ ครั้งแล้วใส่ใบเตยให้มันหอมด้วยนะคะ
ส่วนน้ำจิ้มก็มีทั้งแบบซอสหวานแล้วก็น้ำจิ้มสามรสเข้ากันสุดมาก
บอกแบบนี้แล้วใครอดรนทนไม่ไหวนะคะโทรค่ะโทรสั่งซื้อได้นะคะ
หมายเลขขึ้นให้แล้ว ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สอง สอง เปิดเวลา ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ราคาขายจะได้เตรียมสตางค์กันไปขีดละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
หมูกรอบวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครนะคะ
ผมเห็นป้ายข้างหลังด้วย น่าจะเป็นชื่อเล่นเขาผู้กองเฮียค่ะ ว่า
เฮียหมิงทำหาเฮียหมิงได้เลย
อลองไปหาซื้อกันดูนะครับ
รายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ
เพราะว่าพี่ป้องและน้องจ๊ะจะพาไปดูเคล็ดลับความรวย
ไปแถวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เมนูเด็ดของร้านที่ต้องมาทานคือโจ๊กต้มยำปลากรอบไข่เยี่ยวม้า

โอ้โหนอกจากเมนูโจ๊กต้มยำปลากรอบไข่เยี่ยวมาแล้วนะ
ยังมีโจ๊กข้อไก่เกาเหลาข้อไก่ก๋วยจับกระเพาะปลา
แต่ละเมนูโอ้โห สุด

เด้งหนึบกรุบ

เออแล้วเนี่ยกระเพาะปลา

เขาบอกว่าวันหนึ่งข้อไก่ใช้มากถึงร้อยกิโลกรัม
และด้วยความอร่อยของโจ๊กที่ไม่เหมือนร้านอื่น
คือการใส่ข้าวสามชนิดรวมกัน

ออกมาเป็นโจ๊กที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา
กว่าจะเป็นร้านดังยอดขายวันละสาม
เส้นทางชีวิตของเจ้าของร้านบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เขาบอกว่ามีเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
มีเรื่องของอุปสรรคที่ผ่านเข้ามามากมายกว่า
จะประสบความสำเร็จในครั้งนี้เป็นยังไง

ใช่ค่ะจากนั้นไปต่อกันที่ร้านเต๊ะปังเจ๊ลัดดาค่ะ
ที่นี่เขาเด็ดเรื่องหมูสะเต๊ะที่สูตรเนี่ย
ส่งต่อมาจากรุ่นคุณแม่นานกว่าสามสิบปี
กับสูตรขั้นตอนการย่างแบบเตาถ่านแล้วก็การเคี่ยวน้ำจิ้มแบบโบราณที่ใช้เตาถ่านเนี่ยค่ะ
เห็นแบบนี้นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาวันหนึ่งเนี่ย
ขายพันไม้แต่สามชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ

วันนี้นะคะเจ๊ลัดดาค่ะเจ้าของสูตรลับการหมักแล้วก็การทำน้ำจิ้มสะเต๊ะเนี่ยเขาบอกนะคะว่า
วันนี้จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ
กว่าจะมาเป็นร้านดังร้านเด็ดยอดขายดีขนาดนี้เนี่ย
ชีวิตเขาผ่านมรสุมอะไรมาบ้าง
ต้องดูแลคุณแม่สุดที่รักที่ป่วยติดเตียงมากว่าหนึ่งปี
แต่มีวันนี้ได้นะมีได้เพราะอะไร
ติดตามกับน้องใบตองกันด้วยนะคะกับรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้บอกเลยว่า รวยก่อนจ้า ดูก่อน

ใช่ค่ะลองติดตามดูแล้วคุณจะได้ทั้งเคล็ดลับความรวยแล้วก็ความอร่อยด้วยเหมือนกันนะคะ
มาดูเรื่องราวความน่ารักของน้องวัยเรียนกันบ้าง
อย่างลูกเสือเนธนารีเขาต้องเดินทางไกล
ลูกเสือกลุ่มนี้ก็เดินทางไกลเหมือนกันซึ่งทางที่เดินเนี่ยมันเป็นทางแบบสะพานไม้
เนี่ยวันเนี้ย เอวเธอเด้งเด้งเด้ง
เดินบนทางไม้ที่แคบแต่เดินทรงตัวได้ดี
ถมนี่คนนี้ดูนะ มีหมุนตัว ฟูลเทิร์น หนึ่งรอบแล้วก็เดินต่อจ้า เออปิดท้ายด้วยท่าโยก นี่ดู เอ้ยเก่ง ไม่ธรรมดาโอ้ย
แล้วก็สะบัดไปอีกหนึ่งรอบ
ลูกเสือที่ต้องเรียกว่าลูกเอ้ย
นี้สมัยนี้จะเป็นแบบไหนก็ปล่อยให้เด็กเขาเป็นไป
เป็นให้สุดเป็นตัวเองอย่างมีความสุขนั่นแหละถูกต้อง
มาเรื่องนี้กันบ้างฮะหนุ่มน้อยหน้าเดียวกับลีลาสุดจ๊าบ
คำว่าจ๊าบผมไม่ได้ยินมานานมากแล้วนะ แต่ผมเขียนเขาเขียนมาให้ผมอ่านอะ ยุคเรานั่นแหละ ก็เหมาะกับคุณแล้วแหละ
งั้นไปดูหน่อยว่าจ๊าบขนาดไหนฮะ

ตัวเอวขาแขนลีลาดีแต่ใบหน้านี่หน้าเดียวเลยนะเต้นหน้านิ่งเขาเรียกว่าเต้นหน้านิ่ง
เต้นหน้านิ่งโอ้ โห ค่ะ ซึ่ง ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะโอ้ โหบอกเลยว่าเต้นยาก
แต่เขาทำออกมาได้มันทัชใจมันโดนจิตโดนใจใครหลายคนที่แบบว่าดูแล้วเออ

อยากไปดูต่อไหมล่ะ อยากดูสิคะมีให้ตามต่อไหม

ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะส่งข้อความมาคุยกันวันนี้ปิดท้ายไปด้วยความน่ารักของเจ้าบีเกิ้ลตัวนี้ค่ะ
และหมดเวลาของเราแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบาย
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์